ส่วนที่ปราจีนบุรีนะคะมีเหตุกู้ภัย
คือกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บ

รวมทั้งทะเลาะวิวาสกับคนที่พยายามจะเข้าไปช่วยคนเจ็บด้วย

คือเขาก็เป็นผู้พิการเป็นใบ้อะค่ะ

ปรากฏว่าถูกชกปากแตกตาเขียวเลยนะคะ

ไปดูกันหน่อยนะคะว่าคลิปนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
ผมก็หยุดแล้ว
เออรับผิดชอบให้ได้

เอาเขาเข้าไปก่อน
ตำรวจตำรวจ
หัวตืกก็ได้
เล่นลุมกันแบบนี้เลยเหรอ

เป็นไรบ้างไง

จอดพ่อรถล้มโอ้โหตีกันโอ้โหพี่ อุ้ยพี่โดนลุม

นี่ค่ะมันเป็นความชุนละมุนที่เกิดจากตอนแรกคือมีอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มกู้ภัยเข้ามาช่วย แล้วปรากฏว่ามีพลเมืองดีก็พยายามจะเข้าไปช่วยอีกคนนึง
แล้วไม่รู้พูดคุยกันยังไงอะค่ะกลายเป็นว่าถูกทางกู้ภัยรุมนะคะ
แล้วก็เลือดอาบอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่
คือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยทำร้ายชายเสื้อขาวคือนายสุภาชัยพงจีนอายุ สี่สิบแปด ปีนะคะ
ที่นอนอยู่นั่นน่ะเขาเป็นคนที่ขี่จักรยานยนต์มาชนกำแพงวัดล้ม

ทีนี้ชายเสื้อน้ำเงินอีกคนนึงเป็นคนใบ้ค่ะ
คือเขาพยายามมาเนี่ยคนที่ยืนอยู่อะ

กลายเป็นถูกรุมชกต่อยจนปากแตกเลือดอาบไปด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มยี่สิบเอ็ดธันวาคม
ที่หน้าวัดโป่งไผ่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดประจีนบุรี
ชายคนที่เข้าไปห้ามเนี่ยเสื้อน้ำเงินคนนี้ที่เลือดอาบเนี่ยค่ะ
คือนายไพโรธท่าหินอายุสี่สิบหกปี
ตาซ้ายเลือดคั่งนะคะมีรอยเขียวช้ำ

นี่คือสภาพหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์มาเนี่ยค่ะ
และมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย
ญาติก็เลยพาไปแจ้งความไว้ที่สภศรีมหาโพธินะคะ
เขาชี้ให้ดูแผลที่ปากที่หลังแล้วก็ที่ตาเขานะคะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วค่ะ
คือนายกิตติศักดิ์ปัญญาอายุสามสิบเอ็ดปี

ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสระบุรี

ระหว่างที่เข้าไปช่วยนายไพโรธที่โดนรุมนะคะ
คนที่สองคือนายกัมพลแสงเนธอายุสามสิบหกปี

คนนี้ค่ะแล้วก็นายแดงยังไม่ทราบชื่อสกุล

แล้วให้เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำต่อไปนะคะ
มันก็มีคลิปภาพจากหลายมุมนะคะ

เดี๋ยวยังไม่รู้ที่มาที่ไปว่าตกลงคือมันเกิดอะไร
เข้าไปช่วยคนเจ็บแล้วทำไมมันกลายเป็นเหตุรุมสกรรมกัน

เดี๋ยวรอดูค่ะรอตรวจสอบ
ค่ะตอนนี้เราก็รอข้อมูลเฉพาะฝากฝั่งของกู้ภัย